ไปดูเรื่องราวที่มันสะเทือนใจเป็นอย่างมากคุณผู้ชม
ก็ผัวเมียกินเหล้าฝ่ายผัวเนี่ยเมาจะทำร้ายเมีย
ลูกเห็นลูกก็ต้องเข้าไปห้ามเพื่อไปช่วยแม่ของตนเอง
พ่อเห็นลูกเข้าไปห้ามพ่อเอามีดดายาไล่ฟันลูกครับ
ลูกวิ่งหนีพ่อแล้วลูกไปเอาจอบก็ฟันหัวพ่อกลับไปสุด
พ่อเสียชีวิตด้วยน้ำมือของลูกชายตัวเอง
ก็ต้องการจะป้องกันตัวแล้วก็ช่วยแม่
แต่กลายเป็นต้องมาฆ่าพ่อบังเกิดกล้าวของตนเองนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสักประมาณสี่ทุ่ม
ที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สาม ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายนิรัติอายุหกสิบสองปีอันนี้ก็เป็นพ่อของผู้ก่อเหตุนี่แหละนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกสามโรธรอดมณีครับผู้กำกับสพเขาดินบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะดื่มเหล้าจนเมาก็มีปากเสียงกันกับลูกชายคือนายประทีปอายุสามสิบ
ก็เหมือนจะทำท่าทำทางจะทำร้ายร่างกายแม่ของนายประทีบ
แต่กลับถูกพ่อเนี่ยคว้ามีดมีดไดย่าครับฟันที่ไหล่ซ้ายของลูกชายก่อนจนเป็นแผล
โดนพ่อฟันแล้วนะลูกก็วิ่งหนีหัวซุกหัวสุนออกไปที่หน้าบ้าน
พ่อวิ่งตามมาจะเอามีดไล่ฟันซ้ำอีก
ตอนนั้นลูกก็ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันตัว
ก็ไปเจอจอบที่เป็นจอบถางย่านะฮะวางอยู่หน้าบ้านพอดี
ก็เอาจอบป้องกันตัวคือเหวี่ยงไปหาพ่อทีนึง
แล้วก็ทุบพ่อสุดท้ายพ่อแน่นิ่งไป

หลังเกิดเหตุครับญาติญาติก็ช่วยกันนำตัวพ่อเขานี่แหละนะฮะ
ที่ตัวชุ่มไปด้วยเลือดส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิต

หลังจากนั้นตำรวจก็เลยออกติดตามตัวจับกลุ่มลูกชาย

ซึ่งเขาเองก็ต้องไปรักษาบาดแผล
เพราะว่าถูกพ่อฟันแล้วก็กลับมาที่บ้าน

ขณะที่กำลังจะหลบหนีพอดีแหละ

ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการฆ่าบุพการี
แต่ว่าเขาก็ให้การว่าก็ต้องป้องกันตัว
เขาจะฆ่าทั้งแม่ฆ่าทั้งตัวเองนะครับก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ยสักสองสามเดือนก่อน พ่อเขาอะนะผู้ตายนะเคยเมาแล้วก็ทะเลาะกับแม่มาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้มีดเนี่ยฟันปากแม่จนบาดเจ็บ

คือแบบมันเป็นการเพาะความโกรธแค้น

จริงมันเป็นการปลูกฝังความรุนแรงด้วยนะคะเวลา

มันฝัง มันฝังเข้าไปในจิตใจ
คือวันหนึ่งก็คงคิดว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องแบบ

ผู้ต้องหากับตำรวจเนี่ยพูดกับตำรวจนะบอกว่า
ก็เสียใจนะที่ต้องใช้ความรุนแรงอะไรแบบนี้

เพราะถูกด่ามาตลอดเวลาตลอดชีวิต
ทำให้ยังไม่มีความคิดเลยว่า

แต่ว่าด้วยความที่ถูกฝังมาอย่างยาวนาน

ก็เลยทำไปสุดท้ายก็กลายเป็นลูก
ฆ่าพ่อแท้ของตนเอง
สุดท้ายสาเหตุมันเกิดจากอะไร

เมาของพ่อที่ทำร้ายทุกคนในครอบครัว
แล้วลูกก็กลายเป็นฆาตกรฆ่าพ่อนะครับ